มะปรางริ้วที่เป็นการริ้วให้เห็นถึงความสวยงามและเป็นลวดลายที่มีรายละเอียด ซึ่งต้องใช้ความพิถีพิถันในการริ้วนั่นคือลายใบพุตาน
ลายใบพุตาลเป็นการริ้วเพื่อสร้างลวดลายที่มีความซับซ้อนมากขึ้นตามผิวของผลมะปราง
ผู้ที่ริ้วจะต้องมีความเบามือในขณะริ้วเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อมะปรางช้ำ
อีกทั้งการใช้มีดจะต้องออกแรงกดเพื่อให้เกิดความคมชัดของลวดลายที่ริ้วจึงจะได้ลายใบพุตานที่สวยงาม
โดยยังรักษาความสมบูรณ์ของผลมะปรางเอาไว้ด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ